ที่ได้ยินเนี่ยได้ยินแบบชัดแล้วก็เห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะ

คือผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเขามาเดินบนทางเท้า ครับ
แล้วปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซคันหนึ่งเนี่ยนะคะออกมาจากซอย
แล้วก็ขี่ย้อนสอนมาบนทางเท้าจะไปเติมน้ำมัน
ขี่บนทางเท้าผิดกฎหมายนะ ถูกต้อง
จังหวะที่ฝ่ายชายกำลังถ่ายรูปให้แฟนอยู่เนี่ย
คนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเขาบอกว่าเนี่ยเกะกะ
แล้วเขาก็เข้าใจว่าไอ้ที่ถ่ายรูปถ่ายรูปตัวคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เหรอ
เอาไปแจ้งตำรวจเหรอ ครับ ใช่ค่ะ มันก็เลยกลายมาเป็นประเด็น
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะพอเขาไปเติมน้ำมันเสร็จ
เขากลับมาแล้วเขามาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ครับ
โอ้โหเนี่ยผู้ก่อเหตุตัวก็เริ่มตัวก็ใหญ่กว่าเขานะ
โอ้โหมาถึงก็โวยวายแล้วก็ซัดเขาให้เลยเนี่ยนะคะ
แล้วมันจับภาพได้ได้ยินเสียงด้วย
พี่สาวของคนที่โดนทำร้ายเนี่ยนะคะเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์
แล้วก็บอกว่าน้องชายของเธอโดนทำร้าย
จังหวะนี้มอเตอร์ไซค์กับผู้ชายตัวใหญ่คนนี้ค่ะก็ขี่ออกมาจากซอย
แล้วก็ย้อนสอนขึ้นฟุตปาดมาเหมือนเขาจะไปเติมน้ำมันอะ
แล้วกลายเป็นว่าอะไรมันมีเรื่องมีปากเสียงกันนิดนึง
หลังจากเติมน้ำมันเสร็จผู้ชายคนตัวใหญ่คนนี้กลับมา

เพราะผู้ชายคนตัวใหญ่มาหาว่าคนที่เขาถ่ายรูปกันอยู่
ถ่ายทำไมและอยากมาถ่ายทางเท้าทำไมเกะกะ
หรือว่าถ่ายผมเอาไปแจ้งตำรวจหรือเปล่า
หรือว่ามองหน้าทำไมมาหาเรื่องทุกอย่างคุณ
โอ้โหทีนี้ทำยังไงอะนักข่าวของเราได้คุยกับคนเจ็บ
ผู้ชายคนเจ็บเนี่ยชื่อว่าคุณเบียร์นะคะ
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
มกราที่ผ่านมาตอนสักประมาณสิบโมง
ผมก็พาแฟนไปไปที่ร้านเสริมความงาม
คลินิกเสริมความงามซอยลาดพร้าวหกสิบแปดนะคะ

คุณเบียร์กับแฟนก็รออยู่หน้าร้าน
ก็มีจังหวะที่ถ่ายรูปให้แฟนนะนะ
แล้วผู้ชายคนนี้เขาขี่ย้อนสอนขึ้นมาพอมาถึงจุดตรงเนี้ย
เขาถามว่ามายืนขวางอะไรตรงนี้ไม่เห็นเหรอคนจะไป

เออทีนี้ทำยังไงคุณเบียร์กับแฟนเขาก็เลยหลบให้นะ
แล้วก็บอกอุ๊ยพี่ผมขอโทษครับคือผมไม่ใช่คนแถวนี้
ทีนี้ผู้ชายตัวใหญ่คนนี้เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป

แต่คุณผู้ชมตอนที่ผู้ชายคนนี้เขาไปเติมน้ำมัน
มันมีคลิปกล้องวงจรปิดที่ปั๊มเดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตนะ
ผู้ชายคนนี้เขาเติมน้ำมันอยู่ก็จริงแต่เขาเฉง้อนี่นี่นี่

ว่าคุณเบียร์กับแฟนไปหรือยังยังอยู่หรือเปล่า
คงเฉง้อไปดูบอกเฮ้ยมันยังอยู่แน่เลยตรงนั้น เออ เออ
แล้วเราก็ไม่รู้ไงว่าเขาคิดอะไรในใจ
พอเติมน้ำมันเสร็จปั๊บนี่แหละผู้ชายคนนี้
ขี่มาหาคุณเบียร์หน้าร้านแล้วก็มาด่าไงเรื่องที่มองหน้า
แล้วดูสิต่อยป้าบเขาให้ดูแผลของคุณเบียร์นะคะ
คิ้วข้างซ้ายโดนต่อย
แล้วเอาเก้าอี้ใช้เก้าอี้ไม้ฟาดที่แขน
ซึ่งรถที่จอดด้านหลังคือคือกระบะที่จอดด้านหลังเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่ที่จอดด้านหน้าตรงทางเท้าเนี่ย
ที่จอดอยู่คนขับรถกระบะคนนั้น

เขาเป็นเพื่อนกับผู้ก่อเหตุตัวใหญ่นะ
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ มีมีรถคันหนึ่งมาจอดอยู่ตรงริมฟุตปาดเนี่ยนะ
คนขับทางนู้นเขาเป็นเพื่อนกับคนตัวใหญ่
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไปชกเขาก่อนเนี่ย
ก็ต้องเข้ามาห้ามปรามห้ามเพื่อนตัวเอง
เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวฟังเสียงคนเจ็บคุณเบียร์หน่อยนะคะ

แต่เขาก็ยังเข้ามาหาเรื่องเราอย่างนั้นเหรอ?
ใช่ครับประมาณว่าผมไปบังบังทางเขาอะครับ
เขาจะไปเติมน้ำมันแล้วผมยืนอยู่บนฟุตบาทไปบังทางเขา
แล้วก็คราวนี้เขาก็หาว่าผมไปมองหน้าเขาด้วย
แต่ผมเดินหนีมามาหน้าคลินิกแล้ว
จะเข้ากิมมิคแล้วเขาก็เดินตามมา
แล้วเพื่อนเขาอะที่ขับรถขับรถกระบะครับ
มาจอดเขาก็มองหน้าผมแล้วก็ถามผมว่ามีเรื่องอะไรกัน
แต่เขาถามแบบว่าดุเลยนะครับ
ครับผมแล้วคราวนี้เขาก็ขึ้นมาทำร้ายร่างกายผมเลยหน้าคลินิก

ครั้งแรกเลยนะครับโดนต่อยที่คิ้วโดนตรงคิ้ว
ครับผมแล้วก็โดนตรงคิ้วเสร็จแล้วผมก็เอามือกันไว้ทัน

เอาเก้าอี้หน้าคลินิกอะครับฟาดผมเป็นเป็นที่ตรงแขน
แล้วก็หลังจากนั้นก็ผมก็กันไปเรื่อยครับ

ทีนี้คุณเบียร์ก็บอกนะคะว่าพอเพื่อนของเขามาห้ามนะ
ตัวผมกับแฟนเข้ามาในคลินิกเลย

แล้วก็เรียกให้ผมไปขอโทษ
แต่ว่าตัวผมกับแฟนไม่ได้ออกไปไง
เพราะว่าอย่างที่บอกไงตั้งแต่เกิดเหตุแล้ว
ผมมาบอกไปแล้วขอโทษพี่ผมไม่ใช่คนแถวนี้
ทีนี้ค่ะพอเพื่อนเขาที่มากับกระบะเนี่ยนะ
พาเพื่อนตัวเองที่แบบมาต่อยกลับไปแล้วเนี่ยนะ
ทางฝั่งคุณเบียร์กับแฟนก็เลยไปแจ้งความที่
นวังทองหลางก่อนในพื้นที่ที่เกิดเหตุก่อน
แล้วก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะ

ให้โรงพยาบาลส่งผลตรวจร่างกายให้กับตำรวจก่อน
แล้วก็เลยถามไงถามว่า
เอ๊ะคุณเบียร์ถ้าเกิดว่าคนที่เขาก่อเหตุเขาดูอยู่
คุณเบียร์คุณเบียอยากพูดอะไรกับเขาไหม

ผมไม่เข้าใจนะผมทำอะไรผิด
ผมยืนอยู่บนทางเท้าเดินอยู่บนทางเท้า
ต่อให้ผมถ่ายรูปแฟนผมก็ถ่ายรูปอยู่บนทางเท้า
แล้วทำไมเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาย้อนสอนด้วย
ขี่บนทางเท้าด้วยแล้วเขาจะมาต่อยผมทำไม
ก็อยากให้มารับผิดกับสิ่งที่ทำ
แล้วก็อยากให้ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายด้วยนะคะ